คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้าสิบ กว่าปีก่อน
ที่กรุงเวียนนานะครับซึ่งถือว่าเป็นนครแห่งศิลปะและการดนตรีเนี่ย
ทางด้านสถาบันการดนตรีและศิลปะของกรุงเวียนนา

สมาชิกภาพลำดับที่ ยี่สิบสาม เป็นสมาชิกภาพกิตติมศักดิ์นะครับ
แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นการรับรองถึงพระราชอัจฉริยภาพ
ในด้านของการศิลปะและก็การทรงดนตรีครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาครับคนไทยในกรุงเวียนนานั้น
ก็ได้มีการออกมาร่วมกันจุดเทียน
เพื่อแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า
และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้
ในขณะที่อดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นะครับ
ได้เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงมะนิลาครับ
นายฟิเดล รามอส อดีตประธานาธิบดีคนที่ สิบสอง ของฟิลิปปินส์

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงมณิลาเมื่อวานนี้
โดยมีนายธนาทิพย์ อุปติสิงห์เอกอัครราชทูต
และนางมนทิพย์ภริยาพร้อมด้วยข้าราชการ
และหัวหน้าสำนักงานให้การต้อนรับ
ในการนี้นายรามอสได้ยืนแสดงความอาลัย
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ก่อนลงนามในสมุดแสดงความอาลัย
จากนั้นนางซินเทียอากิล่าวิลล่า
ประธานคณะกรรมธิการด้านสิ่งแวดล้อม
และด้านความยุติธรรมในสังคมสวัสดิการ
และการพัฒนาชนบทและสมาชิกภาพ

ได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัยแด่

นายธีรวัตรภูมิจิตเอกอัครราชทูตไทย

ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่วัดธรรมวิหารฮันโนเวอร์ รัฐนีเดอร์ซัคเซิน

โดยมีพระโพธิคุณวิเทศ ประธานสงฆ์

พร้อมด้วยประชาชนกว่า สองพัน คนเข้าร่วมครับ
สำหรับพิธีในช่วงเช้าประกอบด้วย

ตักบาท ฟังพระธรรมเทศนา

ส่วนในช่วงบ่ายเป็นพิธีแห่องค์กฐิน
ถวายผ้ากระถิ่นทำพิธีบังสุกุล
เจริญจิตภาวนากรวดน้ำและรับพร

เมืองฮันโนเวอร์และเมืองใกล้เคียง
ร่วมกันร้องเพลงชาติและเพลงสรรเสริญพระบารมี
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

ภูมิพลอดุลยเดชครับ ส่วนชาวไทยในประเทศออสเตรียนะครับ
พร้อมกับครอบครัวและชาวต่างชาติประมาณ ห้าร้อย คน ร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัย
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชก่อนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
อย่างพร้อมเพรียงกัน บริเวณด้านข้างโรงละครโอเปร่าชื่อดังในกรุงเวียนนา เมื่อเวลา
นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่นครับ